ช่วงนี้มีซุปตรงซุปตาจิ๋วเนี่ยหลายบ้านเลยกำลังเป็นที่นิยม
ตอนนี้หัวใจของคุณตกอยู่ที่เด็กบ้านไหน?
ดิฉันต้องบ้านนี้เลยบ้านของคุณนานาแล้วก็คุณเว
ใช่จริงก็มีอีกหลายบ้านแต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงบ้านนี้ก่อน
ด้วยความน่ารักของน้องทั้งคู่นะคุณรวมไปถึงความกล้าแสดงออกด้วย อย่างล่าสุดเนี่ยไปงานเด็กเท่มาใช่ไหมแบรนด์เสื้อผ้าของคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเปิดตัวได้แบบ
การมากเป็นเด็กไม่ขี้เขินขี้อายอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะแล้วนี่แหละฐานแฟนคลับคนบันเทิงเขาก็มีฐานแฟนคลับเยอะด้วยมีบวกเป็นทุนอยู่แล้วนะคะ
วกกับคุณพ่อคุณแม่เขาก็ขยันอัพคลิปอวดความน่ารักน่าหยิกใช่ไหม
แบบฉายแววลูกไม้ตกใต้ต้นของลูกตัวน้อย
ไม่แปลกเลยที่ดีกรีความฮอตเนี่ยจะถึงขั้นว่ามีอีเวนต์ติดต่อ
หรือว่ามีงานจ้างให้ไปร่วมงานกันด้วย
อย่างที่บอกไปน้องบีน่าแล้วก็น้องบลุ๊คลินนะคะลูกสาวลูกชายฝาแฝดสุดฮิปฮอปนะสุดฮิปของพิธี
สาวคนเก่งคุณนานาแล้วก็คุณพ่อสุดฮิปคุณเวย์ไทเทเนียมนั่นเอง นอกจากจะออกงานอีเวนต์บ้านนี้นะ คุณออกถี่มากนะลูกๆบ้านนี้ ยังถูกทาบทามให้
หนังเล่นละครอยู่บ่อยครั้งด้วยแต่ว่างานนี้ค่ะคุณพ่อเวย์แล้วก็คุณแม่นานาเนี่ยขอบอกปัดไปก่อน
ละกันจะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังเหตุผลกันค่ะ
มีใช่แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าเขายังเด็กไปไม่ไหวเพราะว่าละครเรารู้อยู่ว่ามันนาน
ส่วนหนังเนี่ยหนังเนี่ยมีมาก่อนหน้านี้แต่เรารู้สึกว่า

สี่ขวบดูสิยังเอาอะไรไม่ได้แบบว่าจะคาดหวังอะไรกับเขาเยอะ
แบบคือจริงแล้วเราอยากให้เขายังมีชีวิตเด็กมากที่สุดไม่ต้องทำอะไรเยอะมากค่ะ ยังไม่ถึงเวลาครับผมว่าครับคือเขายังที่
ทำงานแบบหลายหลายวันติดกันมันมันมัน
ยังไม่ยังไม่พร้อมอะครับ รอให้ถึงเวลาก่อนเชื่อว่าถ้าน้องๆเนี่ยโตกว่านี้นิดนึงเนี่ยเข้าวงการแบบ
ตัวอย่างแน่นอนนี่ขนาดประมาณสี่ขวบใช่ไหมโฆษณาโฆษณาก็เริ่มมีมาบ้างแล้วนะประปราย โอ้งานเยอะมากเลยนะคะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ซุปตาฟัน
นมไม่ธรรมดานะจ๊ะถึงขั้นต้องเสียภาษีนะคุณเพราะว่ารับทรัพย์แต่ละทีเนี่ยเยอะกว่าเราสองคนรวม